เปรี้ยงแบบนี้หรือเปล่ามีพายุฤดูร้อนหรือเปล่านะฮะ

กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่เก้า
พายุฤดูร้อนทั่วไทยนะ
ฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก

โอ้โหปรากฏว่ามีฝนฟ้าขนอง

พอพายุสงบพบว่าเป็นดินแดนแห่งเอลซ่า

นี่ฮะขอดูคลิปที่คนในพื้นที่ที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
เขาถ่ายเอาไว้ได้หน่อยฮะขอดูเสียงนิดหนึ่งนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะได้ยินเสียงไหมฮะ
ที่ตกลงมามีทั้งฝนมีทั้งลูกเห็บ
แล้วดูขาวโพลนแบบนี้ไปหมด
หลายคนคิดว่านี่มันเมืองนอกไหมเนี่ย

บอกว่านี่คือหิมะเมืองปลาย

เมษายนหกห้าเวลาบ่ายสามครึ่ง
พายุฤดูร้อนแล้วก็ลูกเห็บตกอย่างหนัก

ที่หมู่เจ็ดตำบลเวียงเหนืออำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
พื้นที่หมู่บ้านกลายเป็นแบบนี้คุณ
อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วที่ถ่ายออกมา

ดังวิวหิมะตกในต่างประเทศเลยครับ
หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ห่างไกลใจกลางอุทยานแห่งชาติ

แล้วเนี่ยที่คุณบอกว่าเป็นดินแดนเอลซ่าเหรอ

ดินแดนเอลซ่าน้ำแข็งร้องเพลงอะไรนะคุณ

นี่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ตกออกตกใจนะฮะ

ไม่คิดว่าลูกเห็บมันจะตกเยอะแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราโทรไปสอบถามข้อมูล
แอดมินเพจสามร้อยหกสิบห้าวันที่แม่ห้องศร

ก่อนหน้าที่ลูกเห็บตกอากาศมันร้อนอบอ้าวมาก
จากนั้นลูกเห็บตกประมาณครึ่งชั่วโมงในพื้นที่ตำบลเวียงใต้อำเภอปลาย
ในหลายหมู่บ้านโดยเฉพาะที่บ้านหัวแม่เมืองที่หมู่เจ็ด
พายุลูกเห็บตกลงมาอย่างหนักจนขาวโพลนไปทั่ว

ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สุวินเปียผะก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะ
ที่มีลูกเห็บขนาดใหญ่โอ้โหบางเม็ดเนี่ยเท่าลูกมะนาวคุณ

สร้างความตื่นตาตื่นใจตกใจด้วยแหละ
ชาวบ้านก็ตกใจด้วยนะครับเพราะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับ
ทุกคนก็เอาโทรศัพท์มือถือมาเก็บภาพไว้
ถึงแม้ว่าอีกความรู้สึกจะหวาดกลัวกับพายุลูกเห็บที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงก็ตามเนี่ยฮะ
นอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนหลายหลังเสียหายจากกระแสลมแล้วก็พายุแล้วก็ลูกเห็บที่ตกลงมาจำนวนมากนะครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจของเจ้าหน้าที่ในชุมชน
เนื่องจากยังมีอีกหลายหมู่บ้านในตำบลเวียงใต้อำเภอปลาย
ได้รับผลกระทบจากพายุลูกเห็บในครั้งนี้ด้วย
โอ้โหนี่คือที่ปลายนะคะพายุลูกเห็บแบบนี้
ทีนี้ขยบมาดูที่นครนายกหน่อยค่ะ
ช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยก็เกิดพายุฤดูร้อน
ลมแรงแล้วก็ฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่คุณดูสิ
ลมแรงพัดพวกป้ายโฆษณาต้นไม้ล้มมาทับสายไฟขาดเลยนะคะ
ชาวบ้านเขามาจอดรถใกล้กับต้นไม้จะบังแดด
ปรากฏว่าลมเนี่ยมันพัดแรงมากนะคะ
แล้วก็พัดต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้าขาดรากไม้เนี่ยโผล่ขึ้นมาเลยค่ะ
รถที่จอดอยู่ตรงนั้นก็พังเสียหาย
จังหวะนั้นมีรถพลิกอัพสีขาวจะเข้ามาช่วยเหลือ
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมล้อไปเหยียบกับแผ่นป้ายโฆษณาที่โดนลมพัด
ยางล้อหน้าซ้ายระเบิดอีกค่ะ
โอ้แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีรถพลิกอัพบรรทุกแตงโมอีกคันนึง
ขับตามหลังมาจะเข้าซอยล้อหลังเนี่ยไปตกท่อระบายน้ำ
เอาขับขึ้นมาไม่ได้ถามว่าทำไมถึงไปตกท่อล่ะ
บอกอุ้ยก็ฝนมันตกอะสิมองไม่เห็นท่อ
ก็นี่ค่ะเห็นไหมไปคาอยู่แบบนี้
แล้วรถบรรทุกตังโมมาน้ำหนักมันก็เยอะไง
ก็เลยต้องโทรเรียกรถยกให้มาช่วยเหลือนะคะ
นอกจากนี้นะคุณผู้ชมยังมีบ้านเรือน
ถูกต้นไม้ล้มทับอีกหลายพื้นที่เลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเร่งสำรวจความเสียหายอยู่นะคะ

พยาวเมื่อคืนก็เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มเหมือนกันนะฮะ

ฟังเสียงลมนิดนึง
คุณผู้ชมฮะได้ยินเสียงลมไหมครับ
แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปได้อยู่ในวัดนะคุณนะ
ก็กลัวว่ารูปปั้นรูปปั้นเทพเจ้าพระพุทธรูปอะไรต่าง
จะล้มหรือเปล่าหลังคาของวัดจะปลิวหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าฝนตกหนักด้วยลมแรงด้วยนะฮะ
ฟ้าร้องโครมด้วยในพื้นที่จังหวัดพยาว
นะครับแน่นอนพอฝนตกลงมาแบบนี้
ทำให้น้ำไหลหลากเอ่อท่วมถนนไร่นา
กระแสลมได้พัดต้นไม้ภายในวัดหักโค้น
พระพุทธรูปล้มละเนละนาด
คุณดูสิน้ำมาก็เยอะนะฮะ
ต้นไม้ก็ล้มป้ายก็ล้ม
แรงลมยังได้พัดป้ายบอกทางโค้นล้มเสียหาย

ดูสิพระพุทธรูปล้มจริงด้วย
อย่างที่ในคลิปเมื่อกี้เขาลุ้นอยู่นะ

และมีป้ายบอกทางโค้นล้มเสียหายนะฮะ
รถราก็ต้องขับผ่านแบบมุดนะคุณ
มุดป้ายที่มันล้มมุดต้นไม้ที่มันล้มไปนะฮะ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ได้ออกสำรวจนะฮะ
แล้วทีมข่าวของเราเมื่อกี้เห็นบินโดรนใช่ไหม

แล้วก็ช่วยเหลือดูแลประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ

ว่าช่วงนี้อากาศบ้านเรามันร้อน
แล้วก็มีประกาศเตือนฉบับที่เก้าจากกรมอุตุมา
อากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมอีสาน

ดังนั้นทำให้บ้านเราที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด
เมื่อเย็นปะทะร้อนก็เกิดเป็นฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก
ฟ้าผ่าให้หลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่
แล้วก็ใกล้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงด้วยนะคุณนะ

คุณผู้ชมดูสิคะอันนี้คือประกาศของกรมอุตุ

ทั้งเหนือทั้งอีสานทั้งกลางทั้งตะวันออกภาคใต้

คุณผู้ชมเริ่มคุยกับเรามาแล้วนะฮะว่าสภาพอากาศบ้านท่านเป็นอย่างไร
บอกว่าที่ตำบลหนองรีอำเภอลำสนที่จังหวัดรบบุรี

นครสวรรค์อำเภอท่าตะโกร้อนตับแลบเลย

ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความเข้ามาผ่านเฟซบุ๊กนะฮะ